อีกพื้นที่หนึ่งก็คือที่เชียงใหม่คุณผู้ชมฮะ
หนุ่มเดนมาร์คพาสาวขับรถซิ่งจะกลับบ้าน
ปรากฏว่ารถตกคู่เมือง
คุณผู้ชมมีวินาทีที่วงจรปิดสามารถจับภาพได้
รถคันนี้มาเร็วมาแรงแล้วก็ตกคูเมืองไปนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะวินาทีชีวิตนะครับ
เพราะว่ารถเก๋งคันนี้ขับมาด้วยความเร็วก่อนจะเสียหลักนี่

จากนั้นนะฮะเอ็นขวาตกคู่เมือง

ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินจังหวัดเชียงใหม่
เวียงพิงได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลัก

บริเวณใกล้กับสยามทีวีถนนช่างหล่อตำบลหายา
ก็เลยมีการประสานกู้ภัยเข้าช่วยเหลือทันทีนะครับ
เมื่อเดินทางไปถึงเจ้าหน้าที่พบว่ามีซากต้นไม้เนี่ย
ถูกรถชนแล้วก็ล้มอยู่บริเวณริมคู่เมือง
หมายเลขทะเบียนกไก่จจสี่สี่สามห้าแพร่
พลิกคว่ำอยู่ในน้ำนะฮะอยู่ในคู่เมืองนี่แหละครับ
แล้วก็พบชาวต่างชาติอยู่ในสภาพร่างกายเปียกปอน

ชายต่างชาติคนนี้สามารถขึ้นมาจากน้ำเอาตัวรอดได้
เจ้าตัวยังอยู่ในอาการตกอกตกใจนะครับ
ผู้ประสบเหตุหรือว่าชายชาวต่างชาติคนนี้
เล่าให้ฟังครับว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาไปดื่มกินปาร์ตี้กับเพื่อน
และกำลังขับรถกลับบ้านขับมาด้วยความเร็วครับ
เมื่อถึงที่เกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งตกลงไปในคู่เมือง
เขาสามารถหนีออกมาจากรถได้ทันนะครับ
แต่ผู้โดยสารซึ่งอยู่ภายในรถ
ไม่สามารถออกมาจากรถได้
ก็ขอให้กู้ภัยช่วยค้นหานะฮะ
เพราะเขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่า
มีผู้หญิงติดอยู่ในรถนะครับ
เจ้าหน้าที่ทีมประดาน้ำจึงได้ช่วยกันลงค้นหาครับ
พบร่างของผู้ที่ติดอยู่ภายในรถ
เป็นหญิงหนึ่งรายอายุประมาณสี่สิบปีนะครับ
หมดสติติดอยู่ภายในรถใต้น้ำเนี่ยนะฮะ
ก็เลยช่วยกันนำร่างขึ้นจากน้ำแล้วก็ปั๊มหัวใจ
ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับ
ตอนนั้นเขาตกอกตกใจให้การลักษณะคือ
วกวนแล้วฮะว่ามีคนติดอยู่ในรถ

คนคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ลงไปกู้ร่างขึ้นมา

เจ้าหน้าที่พยายามดำน้ำลงไป
นักประดาน้ำรีบค้นหาอีกหนึ่งร่างอีกหนึ่งคนนะครับ
แต่สองชั่วโมงก็ไม่พบนะฮะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติซึ่งเป็นคนขับเนี่ย
น่าจะให้การคลาดเคลื่อนเพราะอยู่ในอาการตกใจนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็เลยยกเลิกการค้นหา

และเอาให้แน่ชัดว่าคนในรถมีกี่คนกันแน่นะครับ
คงต้องเปิดปฏิบัติการในการค้นหาอีกครั้งนะ
แล้วก็กู้ร่างผู้หญิงขึ้นมานะฮะส่งโรงพยาบาลได้อีกหนึ่งนะครับ
ก็ต้องสอบปากคำกันต่อนะครับ